วันนี้บรรยากาศโดยรวมของประเทศไทยเนี่ยนะคะก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
หลายส่วนนะคะหลายแห่งหลายจังหวัดก็มีการร่วมแสดงความอาลัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
อย่างเช่นนักเรียนโรงเรียนอนุบาลเพชรศึกษาอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ที่นี่ก็ได้ร่วมกันจุดเทียนและร่วมยืนสงบนิ่งเป็นการไว้อาลัยกับผู้เสียชีวิตค่ะ
นักเรียนนะคะกว่า หนึ่งพันสามร้อย คนก็มีตั้งแต่ระดับเด็กเล็กไปจนถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ สาม
ของโรงเรียนเพชรศึกษาจังหวัดกำแพงเพชรได้จุดเทียนระหว่างเข้าแถวหน้าธงชาติแล้วก็หน้าห้องเรียนนะคะ
รวมถึงยืนสงบนิ่งเป็นเวลา ห้า นาที เพื่อไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตและครอบครัวผู้สูญเสียจากโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นที่หนองบัวลำพู
ครูโรงเรียนนี้ทุกคนแต่งชุดดำมาสอนในวันนี้ค่ะเพื่อเป็นการแสดงความอาลัยด้วย
นอกจากนี้โรงเรียนก็เชิญธงชาติขึ้นเสาแล้วก็ลดลงครึ่งเสา

เช่นเดียวกับที่โรงเรียนเทศบาลสองบ้านหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ก็มีการลดทงลงครึ่งเสาหลังเคารพทงชาติ
และได้ร่วมกันยืนสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาที
เพื่อเป็นการไว้อะไรกับผู้สูญเสียจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
นอกจากนี้ก็ได้มีการให้โอวาทนักเรียน
และให้รับรู้รับทราบถึงพิษภัยของยาเสพติด
เป็นการเตือนสติไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวด้วยนะคะ
ส่วนที่เทศบาลตำบลเกล็ดแก้วจังหวัดชนบุรีค่ะ
เจ้าหน้าที่กว่า แปดสิบ คนพร้อมใจกันแต่งกายด้วยชุดสีดำ
เพื่อแสดงความไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิต
และได้ลดธงลงครึ่งเสา รวมถึงร่วมยืนสงบนิ่งหน้าเสาธงด้วยนะคะ
นายนาธีดิตถบรรจงประหลัดเทศบาลตำบลเกล็ดแก้ว
กล่าวว่าได้เพิ่มความเข้มงวด
และกำหนดมาตรการเข้าออกสถานศึกษาและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเทศบาลตำบลเกล็ดแก้ว
เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนและคุณครูค่ะ